เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลายคนก็

แต่ว่าแอบจะมีแบบว่ากุ๊กกิ๊กกับชายหนุ่มด้วยกัน
เขาบอกว่าแอบชอบรุ่นพี่นักร้องที่สนิทกันด้วยพี่แจ๊คอันนี้คืออะไร
ซึ่งหลายคนก็ไปเม้นต์ในเพจบันเทิงไทยรัฐมากมาย

ดิฉันมันคันปากอยากจะบอกมากเลยเพราะว่า
เขาดังทั้งคู่โอ้นะคะแต่ว่าจะเป็นใครอะไรนั้นนะคือเราก็พูดไม่ได้
เพราะเดี๋ยวเราโดนฟ้องเราไปเมาส์กันต่อในเม้นต์บันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าตกลงแล้วคนที่แบบผู้ชายต้องแท่งรอยสักเต็มตัวแล้วแอบ
จะไปแบบซดถั่วดำเนี่ยรุ่นพี่เนี่ยมันคือใครกันนะคะ
ไม่อยากจะใบ้เลยเพราะว่ามันใกล้ตัวมาก
เอาเป็นว่าก็ติดตามได้กับแฉแหลกแยกวิพาทุกวันเสาร์นะคะ
ตอนห้าโมงครึ่งรับรองว่าแซ่บเมาลืมแน่นอนค่ะ
อันนี้ปล่อยสาวปล่อยไก่กันไปแล้วใช่ไหมคะ